เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการค้นหาเมนูเส้นอนาชาติที่ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด แห่งนี้แล้วนะคะ
เมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยเราได้เห็นวัตถุดิบและขั้นตอนการทำน้ำจิ้มพริกสดของทางร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จะฉุนน้ำลายไหลขนาดไหนเข้าไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เอาล่ะมาดูกันนะครับบุกถึงในครัวแล้ว

ซึ่งไอ้เจ้าพริกสดเนี่ยมันต้องกินกับก๋วยเตี๋ยวปลาใช่ไหม

ก็ไม่ครับดั้งเดิมผมทำเป็นเนื้อปลากับลูกชิ้นปลาให้นะฮะ

แล้วก็รุ่นหลังเขาจะมีมาใส่เกี้ยวกุ้งใส่เกี้ยวปลาเกี้ยวปูกันครับผม

เพราะกินกับอะไรก็อร่อยใช่ไหม
ครับถ้าเข้ากันก็กับของที่ต้องลวกครับ
หัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งของก๋วยเตี๋ยวพริกสดนี้นะคะ
ก็อยู่ที่เนื้อปลาช่อนทะเลนี่แหละค่ะ
ซึ่งพี่โอเขาสั่งปลาสดจากมหาชัยกว่าสองร้อยกิโลกรัมต่อครั้ง
แล้วนำมาทำความสะอาดเองแร่เอง
เพื่อให้ลูกค้าได้ทานเนื้อปลาสดที่ไร้กลิ่นขาว
หลักๆเลยคือใส่กระดูกให้เยอะๆใช่

สมมุติเราดูเป็นหม้อนะครับต้องใส่ให้มากกว่าครึ่งหม้อเลย
มากกว่าครึ่งหม้อ แล้วเราใส่อะไร ลงไปอีกสอง ชั่วโมง ใช่ครับผม ตุ๋นแค่ประมาณสองชั่วโมงครับแล้วก็หรี่ไฟ
ก็คือจะได้ความหวานของน้ำกระดูกแล้ว เกลือ ซีอิ๊วขาว ใช่ใส่แค่เกลือ ใส่แค่น้ำตาลซีอิ๊วขาว
เท่านั้นเองผักเผือกอะไรพวกนี้ใส่ไหม มีฟักครับ
สำหรับน้ำซุปก็แค่นี้สองชั่วโมงกระดูกเยอะเยอะเน้นกระดูกแล้วก็แต่งรสกันนิดหน่อยนะฮะ
ใช่ครับ มาถึงตัวนี้ก็คือน้ำลวกใช่ไหมลูกชิ้นปลาล่ะลูกชิ้นปลาเราชิ้นปลา
เป็นลูกชิ้นปลาทำเองนะฮะเป็นลูกชิ้นปลาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีผสมแป้งอะไรเลย

ปลาไซตอกับหางเหลือง
ชนิดใช่ครับผสมกันใช่ลักษณะของลูกชิ้นจะเป็นยังไง
จะมีความกรอบข้างในครับ

ถึงข้างในเลยจะใส่น้ำแข็งไม่มาก อืม จริงๆการใส่น้ำแข็งไม่มากเนี่ยมันจะทำให้เราได้ปริมาณลูกชิ้นที่น้อย

มีเส้นที่อยากจะให้ชิมก็คือเป็นเส้นหมี่ขาวกับเส้นบะหมี่สาหร่าย
อะเอางั้นเดี๋ยววันนี้ลองดูแล้วกันนะหมี่ขาวพริกสด

เล่าเส้นเป็นเรื่องมาเยือนทั้งทีพี่โอเลยขอจัดอีกหนึ่งเมนูมาให้คุณน็อตได้ลองชิมกัน
ซึ่งตอนนี้ก็ถือเป็นเมนูยอดนิยมที่ใครมาเป็นต้องสั่งอย่างบะหมี่สาหร่ายต้มยำลูกชิ้นกุ้งทอดค่ะ
ขอบอกเลยว่าลูกชิ้นกุ้งทอดของที่นี่เด็ดอย่าบอกใครเลยทีเดียว
เพราะเขาไม่ได้เสิร์ฟแบบลูกเล็กนะจ๊ะ
ใหญ่ขนาดเกือบเกือบลูกปิงปองเลยค่ะคุณ
ให้เยอะให้ใหญ่ขนาดนี้รสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะ

คงต้องให้เฮียน็อตเขาชิมแทนพวกเราเหมือนเดิมสินะ

เอาล่ะนี่นะฮะพร้อมแล้วนะฮะกับก๋วยเตี๋ยวพริกสดนะครับผม

อันนี้ก็เป็นเมนูปลา ก็คือเมนูยอดนิยม ข้างข้างนี้คือ ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นเมนูยอดนิยมเช่นเดียวกันครับช่วงหลังมาแรงแต่ว่าจะมีเพิ่มเส้นบะหมี่สาหร่ายเข้าไปครับ
หมี่สาหร่าย กับลูกชิ้นกุ้งยักษ์ ที่ที่อื่นไม่มีใช่ครับ ชิ้นกุ้งทอดครับผม
ใหญ่จริงจริงไม่เคยเห็นไหนใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะฮะใหญ่จริงครับ
งั้นผมเริ่มชิมกับตัวนี้ก่อนแล้วกันเนอะครับผม
จริงไม่ต้องปรุงอะไรอยู่แล้ว ครบรสเลย ครับขอบคุณครับ
มีความหอมของรากผักชีที่เราใส่ไป แล้วก็มีเปรี้ยวอมหวานชัดเลยนะครับ
ลูกชิ้นที่ทำเองนะครับผม
เป็นลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ผสมแป้งเลย อืม

ครับผมข้างในจะแน่นแน่นแน่นกรอบๆด้วยไม่เหมือนกับที่อื่น
บอกขั้นตอนในการทำเคล็ดลับในการทำลูกชิ้นหน่อยได้ไหม
ที่สำคัญมากที่สุดคือปริมาณน้ำแข็ง

ใช่ที่เราจะให้มันมีความเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ให้มันพอดีออกมาไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไป

วันวันหนึ่งเนี่ยถามกันตรงเลย

ยังไม่ถึงร้อยโลครับ

จริงเหรอ จริงเหรอ ครับผม
เฉพาะลูกชิ้นนะครับจะไม่รวมเนื้อปลาที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวต้มยำไม่รวม
เราทำทำทุกวันทำสดใหม่ ทำทุกวัน พวกนี้มันเก็บทั้งคืนก็มันจะไม่ได้ ต้องทำทุกวัน ต้องทำทุกวันเออจ
จริงได้แต่ว่าต้องรักษาความเย็นให้พอดี
เราอยากทำของสดทุกวันมากกว่าที่จะทำเก็บเอาไว้ถูกไหมใช่
วิธีการเราใช้เครื่องจักรหรือว่าใช้มือคนทำตอนบดอะใช้เครื่องจักรอ่า
แต่ตอนบีบยังคงใช้มือ ใช้มือทำเพื่อเพื่อให้ได้ความแน่นของเนื้อลูกชิ้น
นี่ใช้คนหรือใช้ยักษ์ทำดีกว่า เพราะลูกชิ้นมันใหญ่กว่ามือคน
ครับให้ใหญ่นิดนึง ครับผม ใหญ่นิดนึงนะฮะ อยากให้ได้เต็มปากเต็มคำ
ใช่ครับ เดี๋ยวขอชิมปลานิดนึงที่บอกเป็นปลาช่อนทะเล
ครับ อืม เนื้อแน่นมาก ทำไมถึงเลือกใช้ปลาช่อนทะเลอะ ครับจะเนื้อแน่น
อันดับแรกเลยความจากที่เรื่องเนื้อแน่นเนี่ยก็ส่วนหนึ่งอันนี้อันดับที่สองคือ
ปลาทะเลจะมีความสดมากกว่าปลาน้ำจืด ครับอ่าเราก็เลยเลือกเป็นจุดที่มาของ
การเลือกปลาช่อนทะเลตัวนี้นะเพราะว่าเราต้องการที่จะได้ปลาที่มันเนื้อแน่น
ใช่ครับและสด และสดด้วยอ่ามาจานนี้อันนี้เมนูอะไรนะ
เป็นบะหมี่สาหร่ายต้มยำน้ำข้นลูกชิ้นกุ้งทอดครับ ก็ตามที่เห็นเลยว่ามีอะไรบ้าง

เส้นสาหร่ายมีความหอมใช่ครับความหอมของมันเลยชัดเจนเลย
มีกลิ่นที่ชัดเจนแล้วก็เป็นสาหร่ายนำเข้านะครับไม่ใช่สาหร่ายที่แบบไปใส่ตามพวกแกงจืด
เหรอเส้นสาหร่าย นี่ใช้สาหร่ายนำเข้าจากที่ไหนครับ ก็ประเทศจีนครับ
เราทำเส้นเองด้วยอันนี้ เส้นนี้ไม่ได้ทำเองครับ
คือสั่งให้โรงบะหมี่เขาคัดเลือกวัตถุดิบ ทำไมถึงจะทำเส้นสาหร่ายอะเพราะอะไร
ตอนนั้นจริงมีความตั้งใจไว้ว่าทุกปีอยากทำเมนูใหม่หนึ่งเมนู
ปีนั้นก็คือเป็นสาหร่าย ในยุคที่สาหร่ายมันดัง ใช่ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมเราก็เลยเอาเป็นสาหร่ายดีกว่าใช่ครับใช่มาลองดูลูกชิ้นกุ้งยักษ์ดูบ้างนะครับ

มีความแน่นข้างในเช่นเดียวกันครับ ครับ มันจะหอมข้างนอกหอมหอม
จะมีพริกไทยกับน้ำมันงาให้มีความหอม อืมต้มยำต้มยำ
ถ้าต้มยำก็ครบรสเลย ครับรสชาติต้มยำน้ำข้นเนี่ยก็
อันดับแรกความหอมก็ต้องเป็นพวกเครื่องเทศ ต้องอย่าขี้เหนียว ครับผม
อย่างที่สองก็มะนาวต้องมะนาวแท้ ทุกอย่างก็ใส่เต็มที่
ใช่ แล้วก็เลือกของดีดีทั้งนั้นเลยต้องใช่ครับ
พูดถึงประวัติความเป็นมาของร้านก่อนหน่อยดีกว่าจุดเริ่มต้นของการมาเปิดร้านเนี่ย
มันเริ่มต้นได้ยังไง จุดเริ่มต้นจริงจริงแล้วผมเรียนจบปีสี่ศูนย์พอดี
วิกฤต ต้มยำกุ้งก็เลยถูก lay off จากนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเออครับ
ถ้าเราเลือกบริษัททำงานที่ดีดีไม่ได้แล้วเนี่ยเราทำเองดีกว่า ทำเองดีกว่า
ใช่ก็เลยตัดสินใจตั้งแต่ปีสี่หนึ่งเปิดร้านอาหาร
ตอนนั้นหุ้นกับเพื่อนที่มีพื้นฐานทางด้านเป็ดย่างเกี้ยวกุ้งมาก่อน อ่าฮะ
หมูกรอบพวกนี้ ร้านชื่อร้านเสริมกี่ ร้านแรกคือร้าน
เปิดได้อยู่กี่ปีครับ ก็เริ่มตั้งแต่ปี สี่หนึ่ง มาจนกระทั่งถึงปี ห้าสิบ
เนี่ยก็อย่างนั้นผมก็เลยแยกมาทำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวพริกสด
ตอนเปิดแรกแรกเป็นยังไงบ้างขายดีไหม ก็พูดตรงก็คือขายดีตั้งแต่แรกเลย
เพราะว่า ใช่ครับว่าหนึ่งเราทำป้ายโฆษณาหรือว่าลูกค้าติดอยู่แล้วจากเอ่อผมเปิด สี่ สาขาเลยตอนแรก เหรอ

ก็เลยตัดสินใจว่าเออผมก็มาทำที่นี่

ปีนี้ปีที่เอ่อสิบเอ็ด ครับ

ที่เคยเกิดขึ้นมาในประวัติศาสตร์ของร้านน่ะ

รู้สึกไงบ้างกับสิ่งที่เราคิดค้นขึ้นมาเอง

แล้วก็ภูมิใจที่ตั้งใจทำของดีๆตั้งแต่แรก

แล้วก็ลูกค้าก็เห็นความสำคัญที่เราตั้งใจทำ

ตอนนี้มี เจ็ดสิบเจ็ด ที่นั่งครับ

ก็ตั้งอยู่ที่ถนนสุคลทัศวรรค์นะฮะ

ใครอยากมาลองก๋วยเตี๋ยวพริกสดปลากันมาลองได้เลยนะครับ

และนี่ก็คือเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ในวันนี้ค่ะ
ซึ่งกว่าจะได้มาเป็นเมนูเด่นร้านดังแบบนี้พวกเขาก็ต้องใช้เวลา
แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่เคยหยุดทำนั่นก็คือการรักษามาตรฐานและหมั่นพัฒนารสชาติใหม่ๆอยู่เสมอ
เท่านี้ก็ทำให้พวกเขาสามารถครองใจลูกค้าได้มาจนถึงทุกวันนี้เลยล่ะค่ะ
สัปดาห์หน้าเล่าเส้นเป็นเรื่องจัดหนักเช่นเคย
ยกทัพเมนูเส้นอนาชาติหลากหลายเมนูจากหลากหลายจังหวัดมาฝากคุณผู้ชมกัน
จะเป็นเมนูอะไรบ้างนั้นชมพร้อมกันสัปดาห์หน้านะจ๊ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป